ตอนนี้เรื่องของปมในการก่อเหตุยังอยู่ระหว่างการสืบสวนอยู่นะครับ
ที่เกิดเหตุที่บริเวณร้านขายของชำหมู่หกตำบลแพรกหาอำเภอ
รถยนต์ที่จอดอยู่หน้าร้านข้างร้านข้างบ้านเนี่ยก็เสียหายไปด้วย
จากการถูกปืนกราดยิงเข้าไป
ส่วนนายวิชาณทองเขียวอายุห้าสิบสองปีเจ้าของร้าน
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลควนขนุนสภาพถูกยิงเข้าที่ลำตัวหลายนัด
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ สอบสวนเบื้องต้นทราบว่านายวิชาญผู้ตายนั้นนอกเหนือจากเป็นเจ้าของร้านขายของชำแล้วเนี่ยยังประกอบธุรกิจในการส่งหมู
เกิดเหตุเนี่ยสักประมาณสองทุ่มเขาปิดร้านเสร็จนายวิชาญเนี่ยเอา
จอบนะออกไปเกลี่ยหินที่บริเวณลานดินหลังร้านขณะเดียวกัน
คุณผู้ชมมีคนร้ายมาสักหนึ่งคนนี่แหละฮะซึ่งซุ่มอยู่ที่
กอกล้วยห่างจากจุดที่นายวิชาญยืนเกรดหินอยู่สักห้าเมตร
รัฐนะครับนายวิชาญพยายามวิ่งหนีเข้าบ้านซึ่งอยู่ติดกับร้าน
นี่แหละแต่คนร้ายก็ยังตามไปยิงซ้ำจนกระสุนหมดไปสองชุด
จอดรออยู่ข้างร้านและหลบหนีไป ซึ่งแน่นอนทำเป็นขบวนการ
มากับหลายคนแต่คนยิงเนี่ยมีคนเดียวนะครับส่วนสาเหตุใน
สังหารในครั้งนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนของตำรวจ
ก็จะมีการเรียกบุคคลใกล้ชิดมาสอบปากคำเพื่อขยายผล
หาปมในการก่อเหตุของคนร้ายต่อไปว่าจะไปเกี่ยวข้อง